อะจากสาวฮอตก็ยังอยู่ที่สาวฮอตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีตอนนี้ต้องบอกว่า
เป็นนางเอกสามร้อยห้าสิบล้านแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าฮอตจริงฮอตจังแถมผลงานเนี่ยปังทุกเรื่อง
อย่างเรื่องบุภเพสันนิวาสสองคุณผู้ชมตอนนี้กวาดรายได้แบบถล่มทลาย
เฉพาะแค่ในไทยนะสามร้อยห้าสิบล้าน
นี่ยังไม่นับต่างประเทศนะประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งลาวทั้งกัมพูชา
แน่นทุกโรงค่ะที่สำคัญงานอีเวนต์อีกอะ
งานพรีเซนเตอร์อีกเพียบอะ
อย่างเมื่อวานนี้ค่ะเบลล่าเนี่ยเขาก็ไปโชว์ร้องเพลง
ถ้าเธอรักใครสักคนหนึ่งเพลงประกอบหนังบุภเพสองนี่แหละ
ที่เบลล่าเขาหยิบเอามาร้องเป็นครั้งแรกเลยนะโอ้โหบอกเลยค่ะว่า
ทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งเสียงดีจนแฟนนี่กรี๊ดกันสนั่นห้างไปเลยล่ะจ้า
โอ้โหเป็นยังไงล่ะโชว์เสียงร้องไปเลยเสียงดี
ใช่ค่ะงานเดียวกันนี้จ้าเบลล่าก็เลยขออัปเดตถึงช็อตเด็ด
ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ในวันแม่ค่ะคุณแม่ซื้อให้ในวันแม่เป็นยังไงล่ะ
ล่าบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าแม่จะเอาให้คุณยาย
แต่พอรู้ว่าเป็นของตัวเองโอ้โหกรี๊ดออกมาเลยค่ะ
กรี๊ดออกมาด้วยความดีใจอะเนาะ

ส่วนของขวัญที่เบลล่าให้แม่ก็คือ

แต่เบลล่าเนี่ยจัดเต็มให้แม่ยิ่งกว่าคืออะไรรู้ไหม
ให้บ้านหลังใหม่ไปเลยจ้า
บ้านหลังนี้เนี่ยใกล้จะได้เข้าไปอยู่แล้วนะ
แล้วก็ที่เห็นเบลล่าเดินสายทำบุญบ่อยก็ไม่ได้มูอะไร
อย่างล่าสุดเนี่ยเขาไปที่กาญจนบุรีใช่ไหม
คือคุณแม่เนี่ยเขาอยากไปก็ถือว่าเป็นช่วงโสด
แต่โสดแบบมีคุณภาพแล้วก็ได้ดูแลคุณแม่อย่างเต็มที่ด้วยช่วงนี้นะจ๊ะ
ส่วนที่มีคนแชร์ภาพทีมนักแสดงบุภเพสันนิวาส
ทั้งพี่โป๊ปทั้งเบลล่าปั้นจันทร์แล้วก็สาวปราง
ยืนเรียงแถวกันแบบนี้แล้วก็เขียนแคปชั่นว่า

ล่าเองก็ยังตกใจอุ๊ยอุทานกับตัวเองว่าเอ้ยจริงด้วยแบบนี้เลยล่ะค่ะ
ไม่ได้อะไรแต่ว่าเออจริงเออใช่หรือเปล่า บางทีเบลก็เป็นแม่บางทีแม่ก็เป็นลูกให้ให้บ้านหลังใหม่
ใช่แต่ว่ายังทำอยู่ยังทำไม่เสร็จ
สังขบุรีใช่ค่ะก็เพิ่งกลับมาเมื่อคืนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคือพอดีคิวละครเขาคืนคิวพอดี
ก็เลยชวนกันไปสองแม่ลูก
เนี่ยสุดยอดตำแหน่งลูกเนี่ยต้องให้เบลล่าจริงนะ
คือจริงเนี่ยเขาเป็นเจ้าแม่อสังหาด้วยเพราะว่ากว้านซื้อที่ดินหลายจังหวัดแล้วนะทำเป็นเล่นไปนะ สุดยอด
นะคะก็นี่แหละความอบอุ่นในครอบครัวนะคะก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆแทนใจกันแบบนี้เพิ่มความอบอุ่นกันไปนะคะ ค่ะ